โขนเรื่องรามเกียรมีตัวนางจำนวนมากทั้งมนุษย์เช่นนางศรีดา เทพเช่นพระอุมา ปลาเช่นนางสุพรรณมัจฉา
แต่รวมแล้วโขนตัวนางแบ่งออกเป็นสองประเภท คือนางกษัตริย์ซึ่งสุภาพนุ่มนวลกรีดกรายนิ้วมือแต่พองาม
และนางตลาดซึ่งจัดจ้านคล่องแคล่วว่องวัย
การฝึกรำขั้นพื้นฐานของตัวนางก็เช่นเดียวกับตัวพระคือการฝึกรำเพลงช้า

ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน